คลิปของประชาชนมีปากเสียงกับตำรวจ

คราวนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับ
ที่ผู้โดยสารแท็กซี่ไม่พอใจ
เมื่อรถแท็กซี่ของเขาที่เขานั่งโดยสารมา
ถูกตำรวจเรียก และตัวเขาเองนะครับก็ไปสังสรรค์

ตัวเขาเองไม่ใช่เป็นคนขับเป็นผู้โดยสาร
แต่เขาไม่พอใจแทนคนขับรถแท็กซี่

ในคลิปนี้เห็นคนสามคน
นะฮะแน่นอนหนึ่งตำรวจ
คนผมยาวประบ่าหน่อยเป็นผู้ชายนั่นเป็นผู้ชาย
ใส่เสื้อสีฟ้านั่นคือผู้โดยสาร
และคนที่ใส่เสื้อสีขาวผมสั้นนั่นคือคนขับรถแท็กซี่
นะครับและตัวผู้โดยสารเองนะฮะ

นะครับไม่ให้ทั้งผู้โดยสารและตำรวจปะทะกัน
ผู้โดยสารก็ยังต่อว่าคนขับรถแท็กซี่เหมือนกัน
ก็ขับรถเข้ามาดีถูกตำรวจจับนี่ยอมได้ยังไง
ตัวผมผมยังไม่ยอมเลยผมเป็นผู้โดยสาร
แล้วก็ตะโกนถามตำรวจว่าจับในข้อหาอะไร
ผมก็แค่ไปดื่มสุราไปสังสรรค์กับเพื่อนมาเท่านั้นนะครับ

เพียงแต่ถามว่าอ้าวแล้วมาด่าตำรวจทำไมล่ะ

ชี้แจงว่าตำรวจก็ทำตามหน้าที่
เห็นรถแท็กซี่มาผมก็เรียกตรวจตามปกตินะครับ
จากนั้นตำรวจสามนายก็เลยตัดสินใจ
ต้องจับกลุ่มผู้ชายที่โวยวายคนนี้

ก็คือนายกฤษณะสุริยานุรักษ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
แจ้งข้อหาฐานความผิดดูหมินเจ้าพนักงานนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามถามไปยังพันธ์ตำรวจโทพายัพสมบูรณ์
รองผู้บังคับการจราจรสนภาษีเจริญ
ก็ทราบเรื่องราวแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม
เมื่อวานนี้เองนะคุณ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
โดยด่านที่ตั้งเป็นด่านป้องกันและปราบปราม
เพราะพื้นที่เกิดเหตุคือถนนพุทธมนตรสาย๑

ซึ่งระหว่างนั้นเองก็มีรถแท็กซี่ขับผ่านมาปกติ
ตำรวจเองตั้งด่านอยู่ก็ต้องเรียกจอดทุกคันใช่ไหมฮะ
จอดเพื่อสอบถามตามปกตินั่นแหละครับ
แต่นายกฤษณะซึ่งเป็นผู้โดยสารเนี่ย

และเหตุการณ์ก็เป็นไปดังคลิปนี่แหละ
ผู้โดยสารแท็กซี่ลงมาด่าตำรวจซะงั้นนะฮะ